สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างหนุ่มไม้พิรัตน์นะคะ
ที่ออกมาเปิดเผยว่าไม่ได้ตกใจอะไรที่คุณแม่ของลูกอย่างน้องซาร่าคาซิงกินี่นั้น
หอบทายาทตัวน้อยกลับไปอยู่บ้านเกิดในจังหวัดภูเก็ต
พร้อมกับบอกอีกด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะไปเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะนางแบบสาวคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างซาร่าคาซิงกินี่ออกมาเผยว่า
ฝากคุณพ่อนักร้องนักแสดงหนุ่มไม้พิรัตน์ก็ออกมาเผยว่า
ทราบข่าวว่าฝ่ายหญิงจะกลับไปอยู่บ้านเกิด
โดยเจ้าตัวไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรค่ะ
แต่ด้วยความเป็นพ่อก็อดห่วงลูกชายวัยขวบเศษไม่ได้
และเผยว่าถ้าหากมีเวลาก็จะเดินทางไปหาอย่างแน่นอนค่ะ
แล้วก็ อาจจะสะดวกกว่าได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยและเป็นทะเลด้วยอะไรอย่างนี้เขาน่าจะชอบ
ไม่ตกใจครับผมผมผ่านจุดตกใจหลายจุดมาแล้ว

เป็นไรมีซาร่าอยู่ด้วยไม่เป็นไรหรอกฮะ แต่ถ้าอย่างนี้เขาไปอยู่ภูเก็ตทำให้เราแบบต้องห่างลูกแบบคิดถึงไงจะไปหาลำบาก อืม
จริงก็ถ้าได้ไปภูเก็ตก็ดีเหมือนกันก็ถือว่าไปเที่ยวไปในตัว